เรื่องของไปรับน้องแล้วเสียชีวิตมีเกิดขึ้นอีกแล้ว
ที่พระนครศรีอยุธยาความจริงที่เป็นเรื่องที่กำลังตามกันอยู่ตอนนี้

น้องม่อนเนี่ยไปกับทางวิทยาลัยเนี่ยอย่างเป็นทางการเพราะว่าเป็นการปัจฉิมนิเทศ
ใช่ค่ะ แต่ความจริงแล้วในเวลาใกล้ๆกันเลยเวลาไล่เลี่ยกันเลยเนี่ยมีน้องอาชิอีกคนนึง
น้องเนี่ยถูกพี่เนี่ยสั่งว่าให้ไปรับน้อง แล้วน้องไปเสียชีวิตนะฮะญาติเขาบอก
รับน้องโหดนะครับรุ่นพี่เนี่ยใช้ไฟที่เป็นเหล็กเผาไฟเนี่ยจี้แทงกระทืบซ้ำ
จนเสียชีวิตเมื่อวานครอบครัวกับเพื่อนเพิ่งมีพิธีชาปนกิจนะฮะ
ท่ามกลางความโศกเศร้านะฮะของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆครับ
นี่เป็นเพื่อนของน้องอาชิวัยสิบหกปีที่เสียชีวิตนะฮะ
มาร่วมกันร้องเพลงเราและนายในพิธีชาพนักกิจ
น้องอาชิที่วัดคลานนกอำเภออุ
ไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะครับ
เพื่อส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้แล้วทราบเรื่องกันเนี่ยก็
เป็นคุณป้าของน้องอาชินะครับที่โพสต์ภาพสถานที่
เกิดเหตุที่หลานชายเสียชีวิตเอาไว้
ตอนที่นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ พร้อมกับบอกว่าสถานที่
รับน้องที่กลุ่มรักสถาบันบ้าบ้า รุ่นพี่เร็ว พาน้องๆมาทำกิจกรรม
หลานฉันไม่ได้จมน้ำหรือโดดน้ำตาย พยายามฆ่าโดยเจตนาปกปิดอำพรางคดี
ดูแล้วจุดนี้คงทำมาหลายรุ่น จะรอให้เป็นลูกหลานคุณไหมคะ
ถ้ามัวแต่ยอมมึงต้องดังเพราะหลานกูตาย
แล้วก็บอกขอบพระคุณทุกช่องทางน้องพี่ช่วยเสนอตัวช่วยดันข่าวไม่ให้เงียบ
พวกผู้ใหญ่ที่กลัวชื่อเสียงวิไลเสีย คงหมายถึงวิทยาลัย
ไม่ต้องกลัวมึงเสียแน่ๆไล่โทร อ่าไล่โทรให้ลบโพสต์ น่าจะหมายถึงไล่โทรให้ลบโพสต์อะค่ะ ค่ะ
กูไม่ลบจนกว่าหลานกูจะได้รับความเป็นธรรมคุณออกมาแสดงความ
ยังจะดูงดงามกว่านะคะอย่าเห็นแก่ตัวคนตายทั้งคน
ทำแบบนี้จนชินแล้วสิผ่านมากี่รุ่นกี่คน
รุ่นนี้ไม่ยอมเว้ย ลูกเขามีพ่อมีแม่มีน้องมีพี่มีน้องมีญาติ
อย่าเอามาแลกอย่าเอามาแลกแค่ชื่อเสียงโรงเรียน
ฉันไม่ใช่เด็กนักเรียนคุณครูจะมาสั่งนะ
คุมลูกศิษย์ตัวเองยังไม่ได้จะมาสั่งคนอื่น
เหมือนกับคุณป้าจะบอกว่าทางวิทยาลัยพยายามจะปิดข่าว
นี่นะฮะ มันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะป้าบอกหลานเนี่ยไม่ได้จมน้ำตาย
นี่ที่เกิดเหตุนะฮะมันมีรอยไฟเฟย์เลยเผาด้วยเนี่ยเห็นไหม
อ่านี่โอ้นี่มารับน้องเหรอ อ่าอันนี้แกลลอนอะไร
คือน้องเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปนะ
พวกรุ่นพี่บอกต้องมาต้องมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีแชทให้ดูด้วย
ไปตามเรื่องนี้นะครับเพราะญาติเขาบอกเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี
แม้ลูกหลานเขาจะเผาไปแล้วก็ตาม
ของน้องอาชิกับรุ่นพี่ คุยกันเรื่องการที่ต้องไปรับน้อง เกี่ยว
กับสถานที่เวลาการเดินทางแล้วก็การที่พี่เนี่ยตามรุ่นน้อง
ให้บอกให้ตามเพื่อนไปให้หมดทุกคนอ่านี่เดี๋ยวดูนะเหมือนกับตอน
เนี่ยเขาเป็นเป็นกลุ่มที่มันปิดไปแล้วแต่เพื่อนเขายังแคปเอาไว้
ตั้งแต่แรกแรกเลยเนี่ยเขาจะไล่ถามว่ามีมามาไหมมากี่คนมากี่คนคือพระ
คือการพิมพ์มันจะอยู่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะแต่มันจะสลับคนไป
ดูคำนี้ซ้ายมือเนี่ยที่เราขยายมาเนี่ยรุ่นพี่ที่ไล่ถาม
ว่ามาหรือเปล่าแล้วจะมีน้องบอกมีใครบิดอีกเปล่าหนูไม่ครับพี่ผม
ไม่ครับพี่ไม่บิดครับพี่คือไม่เบี้ยวอะ แล้วมีคำ ไม่เบี้ยวใช่ค่ะ
พูดหนึ่งรุ่นพี่ส่งมาบอกเพื่อนมึงไม่มาพวกมึงก็ซวยอืมนี่เห็นไหม
เขาก็ไล่ถามมายังมายังถ้ามาแล้วเนี่ยไหนส่งภาพเซลฟี่มา
ให้ดูหน่อยซิ รุ่นน้อง ในกลุ่มเนี่ย ซึ่งมีน้องอาชีอยู่ด้วยก็
ต้องส่งภาพไปให้ดู ว่ากำลังจะไปกัน นี่เห็นไหมฮะ วัยรุ่น
คนนะฮะหนึ่งในนั้นมีน้องอาชิด้วยนะฮะแล้วภาพสุดท้ายที่น้อง
ชี้ถ่ายกับเพื่อนในที่เกิดเหตุเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะพอไป
ถึงที่ที่ว่ารุ่นพี่บอกต้องมารับน้องที่นี่เนี่ยตามเพื่อนมา

ถอดเสื้อกันหมดเลยอะ เห็นไหม มีอยู่ เนี่ยถอดเสื้อทำไมไม่รู้นะ
คนที่ยังใส่เสื้อตามปกติไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ

แต่เขาเลิกไปรับน้องนอกโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมน้องขวัญ
เขาบอกไม่มีนะห้ามเลยนะไม่ต้องไปเชื่อด้วยแต่บางทีเด็กเด็กก็แบบ
แม่ ไม่ไปก็เดี๋ยว ต้องยืนเรียนกับพี่มันอีกกี่ปีอย่างเงี้ยใช่ไหมความความรุ่นพี่
รุ่นน้องบางทีรุ่นน้องปฏิเสธยากนะพี่อุ๋ยเวลาเราพูดอย่าง
แต่พอถ้าเกิดเราไปเป็นรุ่นน้องจริงมันปฏิเสธยาก
เหมือนที่คุณป้าบอกอะไปเจอรุ่นพี่เร็วเข้าก็เนี่ยฮะลูกหลานเขา
ตาย คุณเนติชาวไปที่จุดเกิดเหตุนะครับวันนี้ไปกับครอบครัว
ของน้องอาชินะฮะ นี่ไปถึงนี่เรา เราทราบพร้อมกับญาติของน้อง
ชี้เลยนะฮะว่า จุดเกิดเหตุเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย คือมันไม่ใช่
ที่ลกล้างไม่ใช่ป่าอะไรนะฮะมันเป็นที่ดินของผู้ปกครองของ
ฝั่งเด็กรุ่นพี่ที่เกาะเหตุนะฮะ เป็นเป็นที่มีเจ้าของนั่นแหละ
คือนัดรุ่นน้องมาที่บ้านที่ดินของตัวเองอะ แต่ทางผู้ใหญ่เขาคงไม่
ไม่ได้ใช้ที่ทำอะไรอะค่ะลักษณะเป็นแอ่งน้ำมีกอไผ่ล้อม
รอบนะฮะซึ่งวันนี้เจ้าของที่เขาอนุญาตให้ครอบครัวน้องอาชิมา
พิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ นี่เราได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่
อาชีนะครับบอกว่าลูกชายอายุสิบหกเพิ่งเข้าเลยอยู่ปวช
ปีหนึ่งแผนกช่างก่อสร้างสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสามทุ่ม
กว่าอาชิโทรมาหาแม่ แล้วส่งภาพมาด้วย บอกแม่ขออนุญาตไปเที่ยว
กับเพื่อนนะ อีกวันหนึ่งสิบสองพฤศจิกายนอาชิส่งรูปกับข้อความมา
บอกบอกแม่นี่ซ้ายมือนะฮะหนูนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนนะ นั่นคือ
ข้อความสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูก คือตรงนี้เนี่ย ถ้าท่าน ค่ะ
ผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นว่า น้องอาชิเนี่ยอยู่ในภาพนี้ด้วยนะฮะ แล้ว
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมีโทรศัพท์มาแจ้งแม่ว่าลูกชายเนี่ย
เล่นน้ำแล้วชักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะพอไปถึงโรงพยาบาล
ปรากฏว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้ว หมอแจ้งอาการเบื้องต้นบอก
เนื่องจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน นี่เห็นไหมฮะ พยายามถาม
เพื่อนของลูกในตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนก็พูดไม่ตรงกัน ใช่
แต่แม่ไปดูเนี่ยอะไรจมน้ำเล่นน้ำแล้วชักหัวใจวายเฉียบพลัน
ทำไมร่างกายลูกมีรอยเหมือนถูกไฟจี้เหมือนถูกของแหลมแทง
ที่หน้าอกมีร่องรอยฟกช้ำก็เลยเอกใจ ค่ะ จนเพื่อนของลูกเนี่ย
ถึงยอมบอกว่า พวกเขาทั้งหมดหกคนเนี่ย ถูกรุ่นพี่ทำร้ายจากการไปรับน้อง
น้องเขาก็ยอมรับสารภาพที่ที่โดนกระทำหกคนนะครับ
ยอมรับสารภาพว่ามีการรับน้องมีรุ่นพี่เก้าคนที่ร่วมการกระทำรับน้อง
แล้วก็ มีการทำร้ายร่างกาย
ลูกผมจะเป็นคนที่แบบว่าโดนโดนการการทำร้ายเยอะ อ่าใน
ในในที่เด็กเขาให้การกับทางตำรวจนะครับ

ผมอยากจะทราบแล้วก็อยากจะรู้ว่าใครกระทำอะไรบ้าง
แล้วก็อยากจะให้แบบลงโทษในทางคดีให้มันถึงที่สุด
แล้วก็ อยากให้แบบ ปัญหาอย่างนี้หมดไปสักทีครับ
ผมผมไม่อยากให้ไปเกิดกับลูกคนอื่นอีก

จะเห็นว่าน้องอาชิกับเพื่อนอยู่ในกลุ่มแชทกับรุ่นพี่

น้องก็บอกไม่บิดครับผมไม่ผมไม่บิดครับพี่
ไปครับพี่พวกเพื่อนมึงไม่มาเนี่ยพวกมึงก็ซวย ค่ะ
ก็ไล่ตามกันรวมกลุ่มกัน
แล้วน้องอาชิก็ส่งข้อความส่งภาพไปหาแม่
บอกว่านี่ขอเล่นอยู่บ้านเพื่อนหน่อยนะ
แม่หนูนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนนะ

ที่เป็นภาพถอดทรงถอดเสื้ออะไรกันอยู่ที่ไอ้
พื้นที่บ้านของรุ่นพี่เขาอะ

แล้วแม่ก็ได้รับแจ้งว่าลูกไปอยู่โรงพยาบาล
พ่อของเด็กอีกคนนึงที่ไปร่วมกิจกรรมรับน้องกับน้องอาชินะฮะ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือสิบสองพฤศจิกายน
ลูกชายบอกจะไปเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้กับเพื่อน
ไม่ได้พูดเรื่องถูกรุ่นพี่เนี่ยบังคับให้ไปรับน้องเลย
แล้วกลับมาถึงบ้านก็เล่าให้ฟังว่า

ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยจะโดนทำโทษในกิจกรรมที่ไป
แต่พ่อไปเห็นรอยช้ำที่หน้าอกกับหลัง
ถามลูกลูกถึงยอมสารภาพว่าตอนที่ไปหารุ่นพี่เนี่ย

อาชิเนี่ยตอบคำถามอะไรไม่ได้เลย

เขาก็จะเหมือนกับว่าให้แบบเหมือน
ถามแล้วก็ให้ตอบให้ได้ประมาณนี้
เป็นการทำโทษเหมือนกับว่าให้ ลุกนั่งวิดพื้น

คือตอนแรกเขายังไม่ได้บอกอะไรมาก
มาหลังก็คือจะมาเห็นรอยช้ำตามตัวเขา

ใช่ครับเขาถึงได้บอกว่ามีการเตะการตบกัน
โห เราได้คุยกับแม่
ของเด็กรุ่นพี่นะฮะฝั่ง
ก่อเหตุเนี่ยฮะ โทรไปคุยนะฮะนี่คุณเนติชาวได้เบอร์มา

ใช่ค่ะเราไม่รู้เลยแล้วก็แบบว่า
ล่าสุดทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยานะฮะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมเยียวยาตามเรื่องของสิทธิของเด็กที่เสียชีวิตยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับวิทยาลัยนะฮะเพราะวิทยาลัยไม่มีนโยบายจัดกิจกรรมรับน้องทั้งในและนอกสถาน

บอกว่าเขาเรียกแก๊งกันแก๊งบึงพระรามอะไรเนี่ยค่ะ

ค่ะ อ่าปวชนี่แหละรุ่นพี่ของ

แล้วก็ที่จบไปแล้วมีอยู่เก้าคน

ตอนนี้ทั้งหมดยังให้การไม่ตรงกันนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ

แล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิตตรงนั้นนะฮะ